เคยเห็นสารเจ้ากันมาแล้ว
ที่ว่ากันว่าแปลกก็คือสูงใช่ไหม

คุณผู้ชมครับเป็นสารเจ้าที่สามารถลอยน้ำได้
สารเจ้าที่ลอยน้ำอะ
ใครจะไปเชื่อครับโอ้โหศักดิ์สิทธิ์แน่นอนอยู่แล้วพากันไปเลยนะครับ
ที่ชุมชนบ้านเหนืออำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เป็นบ้านของนายกันตินันสินค้างามผู้ประดิษฐ์คิดค้นสารเจ้าที่ลอยน้ำครับ
ก็ตั้งชื่อว่าสารแม่สร้อยม่านตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำยม
หน้าบ้านพักศาลเนี่ยก็เป็นติดเอาไว้ก็คือมีทุ่นลอยน้ำ
นี่ตรงนี้นะครับก็สามารถลอยขึ้นได้ตามระดับน้ำที่ท่วมสูงขึ้นในช่วงฤดูการน้ำหลาก
คือถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยหลายคนก็รู้กันดีอยู่แล้วที่
บางรกรรมช้ำชอกทุกปีน้ำท่วมทุกปีอยู่แล้วก็เลยทำแบบนี้จะได้แก้ปัญหา
แล้วก็เป็นการปรับวิถีชีวิตให้มันเข้ากับจุดที่เราอยู่
มันเป็นแบบไหนทุกปีแล้วก็พยายามปรับการใช้ชีวิตให้มันเข้ากับพื้นที่นะครับ
นายกิตินันก็เล่าว่าตนเองมีบ้านพักอยู่ติดกับแม่น้ำยม
ชุมชนบ้านเหนือเนี่ยนะเมื่อถึงฤดูฝนอย่างที่บอกนะครับ
บริเวณบ้านเนี่ยก็จะโดนน้ำท่วมสูงเป็นประจำ
ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบางรกรรมที่รู้อยู่แล้ว
แล้วก็ปรับตัวให้อยู่กับน้ำมาอย่างเนิ่นนาน
ซึ่งเมื่อสองปีก่อนเขาบอกว่าเห็นนะเห็นในฝันไง
ว่าเจ้าที่เนี่ยที่อยู่บริเวณต้นข้อหรือว่าเป็นต้นที่เป็นต้นไม้ยืนต้นคล้ายต้นตะเคียนเนี่ย
อยู่บริเวณริมแม่น้ำยมหน้าบ้านของตนเอง
เข้าฝันบอกว่าอยากอยู่บ้านลอยน้ำ
เท่านั้นแหละพอตื่นมาปุ๊บเฮ้ยเอาแบบนี้แล้วกัน
ร่างออกแบบดูว่าจะทำสารเจ้าที่ลอยน้ำได้หรือไม่
ก็คิดไปคิดมานะครับใช้ถังแกลลอนเป็นทุ่นสำหรับลอยน้ำสี่มุม
ยึดเกาะกับตัวเสาเอาไว้ไม่ให้สารลอยเคว้งไปกับน้ำ
มันต้องมีเสาเอาไว้ไงแต่เสาเนี่ยมันจะเป็นเสาที่สามารถยกระดับขึ้นลงได้
ตามระดับของน้ำนะครับก็ไปทำการว่าจ้างแล้วก็ทำเสร็จคิดค้นขึ้นมา
แล้วเขาก็บอกว่าทุกปีนะครับในวันที่ยี่สิบมีนาคมเนี่ย
ตัวเขาเองก็จะทำการบูชากราบไหว้ แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่ทำแบบนี้มานะ ค่ะ
เป็นไงคะ โอ้โหได้โชคได้ลาบ จากการทำแบบนี้ให้กับสารเจ้าที่
เป็นสารเจ้าที่ลอยน้ำก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ